คุณผู้ชมครับด้านบริษัทอำพลฟู้ดนะครับ
ร่วมกันกับกลุ่มแกะสลักน้ำแข็งแห่งประเทศไทย
จัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
อันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ถ่ายทอดผ่านงานปฏิมากรรมการแกะสลักน้ำแข็ง
ภายใต้ชื่อผลงานเจิดจรัสในทิพย์วิมานครับ
นายเกรียงศักดิ์เทพดุงพรกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทอำพลฟูดส์
กล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จึงร่วมกับกลุ่มแกะสลักน้ำแข็งแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรม
ภายใต้ชื่อผลงานเจิดจรัสในทิพย์วิมาร
สื่อถึงการน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า สู่สวรรคาลัย
เพื่อร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการน้อมนำพระบรมราโชวาท
และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตครับ
กิจกรรม ที่เขาทำปฏิมกรรมทางด้านน้ำแข็งกลุ่มนี้ได้จริง
เขาก็ ทำงานแกะสลักอันนี้ถวายพระองค์ท่านมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยทางกลุ่มได้ติด
ทางบริษัทยินดีให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
โดยการแกะสลักน้ำแข็งผลงานเจิดจรัสในทิพย์วิมาน
เป็นการรวมกลุ่มนักแกะสลักน้ำแข็งจาก
หัวหิน พัทยา และกรุงเทพมหานครนะครับ
เคยมีผลงานการแข่งขันระดับประเทศและต่างประเทศมาแล้วเกือบ ห้าสิบ คน
นอกจากนี้ยังมีช่างจัดดอกไม้จากโรงแรมดุสิตธานี
โรงแรมสุโขทัย และโรงแรมโซฟิเทล
พร้อมใจการร่วมตกแต่งงานแกะสลักน้ำแข็งให้สมพระเกียรติ

การแกะสลักน้ำแข็งครั้งนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครครับ
ด้วยขนาดความยาวถึงเกือบเกือบเก้าเมตร ความสูง สี่ เมตร
ใช้น้ำแข็งทั้งหมด แปดสิบเก้า ก้อน
ใช้ระยะเวลาในการแกะสลักทั้งสิ้น สาม ชั่วโมง
สำหรับผลงานเจิดจรัสในทิพย์วิมานสื่อถึงการน้อมส่งเสด็จ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า สู่สวรรคาลัย ประกอบด้วยส่วนยอดสุดเปรียบดังวิมานสวงสวรรค์
ซึ่งมีเลขเก้าหมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี
ส่วนด้านขนาบทั้งสองจะมีรูปกระต่ายซึ่งถือเป็นปีนักษัตริย์ประจำวันพระบรมราชสมภพ
ส่วนกลางใต้สัญลักษณ์เลขเก้าคือพระยาครุฑซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ประจำประเทศไทย
ส่วนฐานเปรียบดั่งประชาชนทุกคนที่พร้อมใจกันร่วมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยครับ